สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking สวัสดีค่ะ ข่าวใส่
กับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศ

ไลน์มาคุยกับเรากันได้ค่ะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเจอฝนกันขนาดไหนนะคะที่ไทยรัฐ Official ค่ะแล้วก็มีแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
รวมไปถึง rerun หลังเที่ยงคืน แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ search คำว่าไทยรัฐ และตอนนี้มีอีกหนึ่ง และ YouTube
ช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเรื่องราวต่างของทางไทยรัฐ
ได้ทั้งไทยรัฐทีวีไทยรัฐที่เป็นหนังสือพิมพ์ นะคะรวม ไปถึง ถูก ต้องตอนนี้ก็มีนี่ เลย อืม ทุกสื่อของ ไทยรัฐ แอปพลิเคชัน ใหม่ค่ะ

ต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะมี
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษค่ะ
เนื่องในวาระ หนึ่งร้อย วันแห่งความอาลัย
มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ

ชิ้นหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทย

แต่เป็นสิ่งพิมพ์ที่มีแสงสีเสียง

พูดได้หัวเราะได้ร้องไห้ได้ด้วย

เลงเพลงได้ในรูปแบบคลิปสั้น

ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายเลยทีเดียวนะคะ

โดยผสมผสานความถนัดและความชำนาญ

สมาร์ทโฟนแบบไหนก็ไปโหลดของคุณ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
อีกอันเขาเรียกอะไรอะ เออ Android กับอะไรอีกอันนึง เออ เพ ก็ Play Store

ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วก็เปิดเลย

แล้วก็เริ่มต้นใช้งานเอาง่ายคือไม่ว่าของ

Android หรือว่า Apple เนี่ยนะคะ ถูกต้องแล้ว

พอเต็มปุ๊บเราก็จ่อไปที่รูปที่เราต้องการ

จะกระเด้งขึ้นมาเป็นภาพสามมิติ เดี๋ยวเราลอง ลองสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างที่บอกว่าเป็นวันที่ ยี่สิบ นี้นะฮะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ
เราจะเห็นเรื่องราวเราจะเห็น เรียกได้ว่ารูปรสกลิ่นเสียง อาจจะได้หมดหรือเปล่า ทั้งเล่มเลย เราจะเห็นหมดเลย รูปของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จะพอเราใช้แอปพลิเคชันนี้ก็จะเห็นภาพของ

หรือว่ารูปในไทยรัฐ ซึ่งอันนี้เป็นเจ้าแรกเลยนะที่มีแอปพลิเคชันนี้ มีเสียง
นี่รถเมย์โหลดมาแล้ว ใช่โหลดมาแล้วค่ะ
วันนี้สามารถโหลดกันได้แล้ว โหลดโหลดมาแล้ววันนี้ได้เลยนะคะ
ก็ค่อยทดลองกันไปยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดูกำลัง
รอให้เสถียรเพราะวันนี้เป็นวันที่เราปล่อยแอปพลิเคชันวันแรก
แอปพลิเคชันคงจะเริ่มเสถียรสักวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ใครโหลดก่อนก็โหลดกันก่อน
เราจะไปเห็นอย่างชัดเจนจริงๆวันที่ ยี่สิบ มกราคม นะฮะวันที่ยี่สิบนี่คือดูได้เลยทุก อย่าง
แต่ตอนนี้คือดูสนุกไปก่อนในในโลโก้ของไทยรัฐนี่
ถูกต้องแล้วก็จะเห็นไทยเป็นไทยโลโก้ไทยรัฐขึ้นมาแบบเป็นสามมิติให้เราได้เห็นได้ เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะโหลดให้คุณผู้ชมดูนะคะ
งั้นวันนี้มาเรื่องแรกกันเลยเป็นเรื่องเล่าของในหลวงค่ะตอนชื่อว่าฉันทนได้
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชภาระอันยิ่งใหญ่
ในการดูแลทุกสุขของประสงค์นิกรทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ
ซึ่งการทรงงานของพระองค์นั้นก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
แม้ในยามที่ทรงพระประชวนก็ยังไม่เคยละเว้นจากการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
ในฐานะพ่อแห่งแผ่นดินที่ต้องดูแลลูกของไทยมากกว่า หกสิบ ล้านคน
ให้อยู่ดีมีสุขกันอย่างทั่วหน้าเลยทีเดียว
ครั้งหนึ่งค่ะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หลวงราชการที่เก้าทรงมีพระอาการของพระองค์คือ
ฟันซีกนึงหักเฉียดเส้นประสาท
ปีนั้นเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ

แล้วก็ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนพอกับภาคการของพระองค์
ทันตแพทย์เข้ามาถวายการรักษา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็ตรัสถามกับทันตแพทย์ว่า
จะต้องใช้เวลานานเท่าใด อืม

อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง

ขอรอไว้ก่อนนะฉันทนได้
วันนี้ขอไปดูราศดรและช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมก่อน
นี่เมื่อปีไหนเนอะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า

ถูกต้องพระองค์ท่านก็ดูแล

ที่อยู่ถนนสุขุมวิทย์ก็ท่วมจ้ะ

จิตตรงเพลินจิตลงมาเป็นแอ่งตรงหน้านานา

แล้วก็ไปดอนขึ้นมาอีกทีก็ลงไปอีกตรงพระขนงท่วมเยอะมาก
เขาเรียกฝนพันปี ไม่รู้ยังไง

ส่งมา ไปแก้ไข ปัญหาเรื่องน้ำท่วมก่อน ใช่

ต่อไปนะคะเป็นหน้าหนึ่งไทยรัฐค่ะนี่นะคะพาดหัวไว้ว่า
พระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสงค์นิกรประสบอุทกภัยนะคะ
ก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสงค์นิกรผู้ประสบภัยน้ำท่วม
โดยคณะองค์คมนตรีนั้นได้อันเชิญพระราชกระแสถึงรัฐบาลให้ช่วยเหลือ
ขณะที่รัฐบาลก็น้อมรับแล้วก็ตั้งศูนย์ช่วยเหลือทันทีค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยประชาชนในพื้นที่ภาคใต้

และอาจจะลำบากในการเข้าช่วยเหลือประชาชน
เพราะจะส่งเงินไปประชาชนก็ไม่สามารถจะนำเงินไปซื้อของได้
อันนี้ก็จริงนะครับเพราะร้านค้าก็ท่วมด้วย
จะส่งข้าวสารไปก็ไม่มีไฟเพราะบ้านเรือนก็ท่วม

แล้วก็ไม่มีน้ำในการหุงต้มทำให้ยากลำบากไปหมด
และมีแนวทางที่รัฐบาลรับใส่กล้าวใส่กระหม่อม

ห่วงใยว่าจะสามารถช่วยเหลือราศดรได้อย่างไร
จากอาหารที่แจกจ่ายไปนั้นไม่ทั่วถึง
และแต่ละอำเภอนั้นมีปัญหาที่แตกต่างกัน
บางแห่งได้ยินมาว่ารัศดรกว่า สองสามหมื่นคน
อบพยพไปพักอยู่ในโรงแรมหรือว่าในโรงเรียนที่เดียวกัน

แล้วก็อาหารวันสามมื้อนั้นก็ไม่พอ
แล้วก็เมื่อมีอาหารสามมื้อก็แปลว่าต้องมีค่าใช้จ่าย
และงบประมาณเลี้ยงดูวันละประมาณ หนึ่ง ล้านบาท
ตรงนี้รัฐบาลมาพิจารณาว่าจะต้องมีการบริหารจัดการกันอย่างไร
แล้วก็เปิดศูนย์ช่วยเหลือประชาชนประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้

ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าตอนนี้ก็ประชาชนสามารถจะช่วยเหลือ
โดยการบริจาคให้กับผู้ประสบภัยในแต่ละพื้นที่ได้
ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ประเทศไทยต้องเตรียมการให้พร้อมเพื่อรับมือ

สถานการณ์เขายังวิกฤตหนักแล้วก็สร้างความสูญเสียเยอะมากนะคะ
ถนนหนทางราชการของราชการมัศยิตวัดต่าง
คือน้ำท่วมจนที่ที่จะไปหลบภัยเนี่ยแทบจะไม่มี
เอาอย่างนี้ดีกว่า วันที่สิบมกราคมเนี่ยนะฮะทั่วเลยทั่วเลย
พยากรอากาศอากาศถ้าสมมุติใครติดตามทางไทยรัฐ
เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ค่ะ
ยังคงมีฝนตกหนักมาก
แล้วก็ยังตกต่อไปอีกหนึ่ง

ส่วนภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกลดลง
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนหนักถึงหนักมาก
บริเวณฝนที่ตกสะสมอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ขอให้ประชาชนต้องติดตามการพยากรอากาศ

ณวันนี้ ไทยรัฐที ตอนนี้กองถ่ายอยู่ที่นั่นหลายกองมาก
เขาก็บอกว่าโอเคล่ะตั้งแต่ช่วงบ่ายที่เราผ่านกันมาเนี่ย

เพราะว่าน้ำกำลังจะมา
ฝนกำลังจะตกหนักพอสมควร
หลายคนก็บอกให้ติดตาม

การพยากรอากาศนั้นจะเป็นยังไงนะฮะ
มีการปล่อยข่าวมาเหมือนกันว่า

เนื่องจากว่าปริมาณฝนที่กำลังจะตกลงมาอย่างหนัก
เกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขัง
ตอนแรกเราคิดว่าเกิดขึ้นเฉพาะที่ภาคใต้ทั้งหมด
วันนี้มีการเตือนแล้วฮะจังหวัดกาญจนบุรีและเพชรบุรี
ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวเนี่ย
ระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วยด้วย
คือ สิบถึงสิบสอง มกราคมเนี่ยอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
น้ำท่วมขังกาญจนบุรีเพชรบุรี

อย่างที่บอกว่าวันที่สิบขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีฝนตกหนักพอสมควร
คือไม่ใช่พอสิบไม่มีแล้วมันจะหายไปนะครับมันอาจจะมาช้ากว่านั้นใช่ไหม

มันก็ไม่ได้ตกสนักมันตกปล่อยๆค่ะ

วันนี้เราเห็นคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมแองจี้

คุณก้องปิยะกับทีมเนี่ย

ที่แบบว่าเป็นเด็กเด็กขอโทษเด็กไม่มีพ่อแม่

บางทีเขากำพ้าเนี่ยจากสถานการณ์ภาคใต้ไม่สงบ
บางทีก็สูญเสียพ่อแม่ไปในระหว่างที่สถานการณ์บ้านเมืองไม่สงบอย่างนี้
ก็เอาของขวัญเอาอะไรไปให้เขา
ก็ถือว่าเป็นการช่วยในตัวตอนนั้นคุณก้องปียะไป

ปรากฏว่าเมื่อวานคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ยนะฮะลงไป
เขาบอกเขาไม่ได้ไปลงในนามของผู้สื่อข่าว

เนื่องจากพี่ยุทธ์เนี่ยช่วงน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา
ของอายุทยากรุงเทพหรือใกล้กรุงเทพมหานคร

นะฮะพี่ยุทธ์กำลังจะอยู่กับน้ำพอสมควร
พี่ก็เลยโอเควันนี้มีถาปนีไป
ว่าอ๋อว่าจะทำข่าวยังไง

วันนี้พี่ยุทธอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างแองจี้ดูสิอินสตาแกรมพี่ยุทธนครเอ้ยไม่ใช่อยู่

คุณกิติสิงหาสถาปนีก็อยู่ที่นั่นหมดแล้ว

รถด่วนพิเศษสามสิบเก้าเนี่ยกรุงเทพสุราธานีเนี่ย
รถถึงหัวหินรถธรรมดาสองห้าห้า
ธนบุรีหลังสวนเดินรถได้ถึงสถานีประจวบ
รถไฟฟรีสองหกหนึ่งเดินกรุงเทพหัวหินก็ยังเดินรถได้ปกติอยู่
เพราะฉะนั้นวันนี้การเดินทางของรถเนี่ยฮะ

เราขอสักนิดนึงครับสถานการณ์อะไรเนี่ย
วันนี้สถานการณ์ภาคใต้ว่าสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
ส่งผลกระทบทั้งหมด สิบสอง จังหวัดเรารู้กันอยู่แล้ว
พัทธรุงนราธิวาสยะราสงขาปัตตานีตรังสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชชุมพรระนอง

บี่ประจวบ ยังไม่ค่อยโดน นะฮะ สตูนมีไหมสตูน สตูนไม่โดน
อำเภอ หกร้อยหกสิบสาม ตำบล สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หมู่บ้าน
บ้านเรือนประชาชนกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ
เอาตรงประชาชนหลักล้านที่กำลังได้รับผลเสียหายอยู่
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกในขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วแปดรายนะฮะ

ส่วนความเสียหายจากน้ำท่วมในปีนี้ถือว่าสูงกว่าปีที่ผ่านมาถึงสองเท่า
เนื่องจากมวลน้ำไหลเนี่ยนะครับเข้ามาท่วมไหลเร็วกว่าปีก่อนเยอะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เรือหลวงนะฮะอ่างทองพร้อมด้วยพ่อ
ทำอาหารตอนนี้ทำยังไงก็ ไม่ พอไม่ พอ
พัทธรุงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ห้า
อำเภอประกอบไปด้วยควนขนุนเมืองบาน
เมืองบางแก้วเขาชัยสนและปากพยูนยังทรงตัว
เนื่องจากข้อดีของพัทธรุงอย่างดีอย่างหนึ่ง

ช่วงนี้ฝนหยุดแล้ว ฝนยังไม่ตกมาเพิ่ม
ว่าคือที่ก็เป็นภูเขาแล้วทำไมน้ำมันไม่ไหลลงไปไหน
แสดงว่าน้ำไม่ไหลแต่ปริมาณน้ำต้องเยอะมาก

ป่าแล้วก็เกินเก็บน้ำเต็ม
ขณะที่จังหวัดสุราธานีเนี่ยนะฮะ
น้ำท่วมสูงตอนนี้สุราธานีเนี่ยไปถึงสาม เมตรแล้ว แต่ เขาบอกว่าวันนี้วัน
นี่ถามน้องที่อยู่สุราษฎร์เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่ได้เห็นแสงแดดหลังจากปีใหม่ที่ผ่านมาไม่มีเลยวันไหนที่มีแสงแดด เมื่อวาน เพราะฉะนั้น ณวันนี้สุราษฎร์ธา
ปลาไปสามเมตรแล้วฮะโดยเฉพาะฝนตกที่ลงมาพื้นที่อย่างที่น้องบอกว่า ตั้งแต่ปีใหม่
แล้วก็มวลน้ำเนี่ยจากจังหวัดกระบี่เนี่ยกับจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ปรากฏว่าไหลมาสมทบกันที่สุราธานีพอดี

เพราะฉะนั้นมวลน้ำก็เลยค่อนข้างจะสูง

ถนนทางหลวงในเส้นทางหลักตัดขาดหลาย
เส้นทางรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
ถนนเพชรเกษมช่วงทัพสแก่บางสะพานขาดสองจุด
แล้วก็บริเวณหน้าหมวดบางสะพาน

ศูนย์นะฮะสร้างบุรณสะพานที่สามแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ได้แล้ว เอา แผ่นเหล็กแผ่นเหล็ก barrier ไปไปวาง ก็ได้สักระยะหนึ่ง เอาสะพาน
ตรงนี้หัวหินก็ตกหนักมากนะพี่เมื่อวานหนูเพิ่งกลับมาจากหัวหินค่ะ

ที่สำคัญคือตูนเพิ่งไปวิ่งมาไงหาเงินได้

วันนี้โรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
น้ำทะลักเข้าพื้นที่
ของโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะพี่
ระบบไฟฟ้าน้ำปลาปลา

เมื่อวานนี้เอาคนไข้วิกฤตออกมาได้นะพี่

วันนี้ยังไม่ต้องคิดว่าจะรักษายังไงฮะ
ทยอยผู้ป่วยขึ้นรถแล้วเอาออก เราจะเอารถทหารเนี่ยเอาออก
ให้หมดก่อน ขอประกาศว่าโรงพยาบาลบางสะพานไม่สามารถรับผู้ป่วยได้แล้วนะฮะ นี่คือ สามสิบ ปีไม่เคยเจออย่างนี้เลยนะ

ว่าลาลาแลนด์ลาลาแลนด์นั้นได้ไปเจ็ดรางวัล
นำหญิงคือคนนี้นะคะ
บ้าๆบอๆมาทำไม เอมมาสโตน ไลอันกอสซิ่งไม่มาเขาเต้นยังไงคะ เอมมาสโตนค่ะ นี่หนูจะโชว์ให้ดูนะคะ คือใน ในเรื่องเนี่ยเขาเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักเต้นแล้วก็หนูจะโชว์ให้ดู เออเอาเอาอยาก โชว์ท่าเต้น พระเอกเป็นเปียนิ

ฉาพัง เห็นไหมคะเขาจะเต้นแถวนี้กล้องจับนิดนึงค่ะหนูลงทุนเยอะค่ะ

นี่คุณเต้นเป็นบัลเล่ต์เลยนี่ครับ แล้วก็เต้น
แล้วก็เต้นไปฉากรายการอื่นด้วย

สุ่มไก่ ค่ากรงไก่ของคุณแม่
ดาราฮอลลีวูด อ๋อนางจะเต้น ใช่ อยากตามรอยปูไปยา ลูกโลกทองค
เพราะว่าปูปายาไปเดินพรมแดงที่นี่ด้วยค่ะ

เป็นสาวไทยคนแรกที่ได้ไปอวดชมที่งานลูกโลกทองคำ

เราจะมีใครไปอีกไหมงานอย่างนี้?

เหมือนเขาไปพาไปแนะนำ ตัว ซึ่งตัวนี้ ก็เดี๋ยวก็ทางบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีนะคะแบบว่า New Star เออ
พาไปเดิน มีทัวร์คือเมื่อก่อนเนี่ย มันจะเป็นแค่ว่า ตัวเมืองคาน มีใครบ้าง ทัวร์เมืองคาน
ถ้าเกิดใครอยากไปที่นี่เขาก็จะจัดทัวร์ไปดู
เดี๋ยวนี้เขาพาดาราเป็นแบบทัวร์เลยเพื่อจะไปเดินแบบว่าโฉบเฉียด
เป็นโปรไฟล์ครับว่าฉันเคยไปร่วมงานนี้ โดยไม่ต้องรับเชิญเชิญตัวเอง โดยไม่ต้องได้รับเชิญ แล้วมีใครไป ดาราเพื่อนบ้าน ดาราประเทศเพื่อนบ้าน

โบกสะบัดกระโปรงเหมือนปูปะยาง
ไม่ได้ อยู่หน้าพาเลของเขา ไม่ได้คือแบบว่าเดินแบบว่า

เขาหลบไปแล้วก็ เออ อ๋อคือ ไป action แล้วก็ไปแล้วก็ ไป

คือไปอยู่ที่ตีนบันไดเลย
ข้างหลังก็คือพรมแดงที่ลาดขึ้นไปถึงงาน

แต่งตัว ใช่ ไปสืบมาราคาเท่าไหร่
ฉันว่าดาราไทยมีไหม ไม่มีเพราะว่าดาราไทยจับโป๊ะได้

เขาบอกว่าดาราไทยคือดังแบบว่าแบบถ้าเกิดไปเป็น

คือเช่ารีโมซีนไปให้จอดตรงนั้นสิบนาทีเท่านั้น

ฝรั่งแต่ถ้าเกิดระดับแบบระดับเงินไปนอนโมเตลคือ
อีกคนพาไปแต่งให้เอง ใช่ อุ้ยจริงเหรอ

คือเดิมทีเขา เริ่มจากงานแบบโตเกียว อ๋อ
หรืองานคานหรืออะไรอย่างนี้ก่อนเบอร์ลิน

ฉันก็เห็นพวกดาราหนังประกวดเขาก็มีโอกาส

ดาราหนังประกวดจะได้ไปเดินพรมแดงมากกว่าดารา

เช่นว่ามาดามรถเมย์หรืออะไรอย่างนี้มาก่อน
จากเรื่องนี้ไม่ใช่อยู่ดีไปยืนกับเขา

อย่างนั้นหนูเคยเล่นละครมาสองเรื่องผ่านสองวี
หนูก็ยืนก็ได้สิคะ

หรือจริงเขาแค่อาจจะไปยืนตรงพรมแดง

แต่ดาราไทยไม่ได้เนอะโดนจับโป๊ะนะเธอเนาะ

กรุณาหันป้ายไปหน้าตัวเองแล้วก็สั่ง

ก่อนนะคะไปก่อน
ไม่ลา ลาไปพักแป๊บนึง สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส นี่ค่ะโหลดมาแล้วใช้ได้แล้วนี่เห็นไหม มันก็จะแบบว่า นี่คือเราลองลองสแกนจากตัวโลโก้ของทางไทยรัฐก่อนนะคะ
ก็จะขึ้นมาเป็นสามมิติแบบนี้แหละ แต่ถ้าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยวันที่
ยี่สิบ ก็จะมีหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเนี่ยนะคะ
หมุนหมุนนั่นคือเป็นเป็นสามมิติ ใช่ก็คือนูนขึ้นมาแต่หลังจากนี้ต่อไปเนี่ย
ขึ้นมาเป็นสามมิติหมดเลยถูกต้อง

เหมือนเคลื่อนไหวแล้วทำไมถึงบอกว่ามีเสียงด้วยเนี่ย
วันที่ยี่สิบนี้นะคุณผู้ชมฮะ ทดลองดู

โรคจิตตามพิตตี้สาวได้จังหวะเนี่ย

สวยนะผู้หญิงคนนี้สวยชอบ

ปุ๊บเปิดประตูรถนั่งคู่

ตตี้สาวเนี่ยตกใจวิ่งลงจากรถเนี่ย
แล้วก็ขอความช่วยเหลือชาวบ้านล้างตลาดกลางตลาดพระเงิน
รถมีคนอื่นไหมหรือเธอนั่งอยู่คนเดียว เธอนั่งอยู่คนเดียว
ไม่ได้เกิดขึ้นไกลนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี

อยู่แถวนนทบุรีหล่อนระวังโดนฉุดข่มขืน

หนูเคยลองแล้วค่ะไปเดินที่เปรียวที่สุด

แหวก อะไรเกิดขึ้นกะ

แล้วก็ทำยังไงเอ๊ะเขามีรถนี่แต่เขาไปรถตู้
อย่างนี้หรือเปล่าเขาเปิดประตูข้างเข้าไปนั่งหรือเปล่า
น้องคนนี้ถือว่าเป็นนักศึกษาอยู่ที่ปีที่สามของมหาลัยดังแห่งหนึ่ง

แล้วก็ไม่ได้ไปเล่นไกลที่ยิมหน้าบ้านหน้าปากซอยช่วงกลางวัน

เหตุการณ์เกิดช่วงกลางวันนะฮะจึงขับรถเพื่อกลับบ้าน

เพื่อจะนำเงินที่ทำงานมาไปฝากเข้าที่ตู้ธนาคารอยู่ในตลาด
ขณะนั้นจอดรถอยู่มีชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ทำไมไม่ขึ้นรถฉันบ้างเนาะเธอเนาะ อุ๊ย

ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยเปิดประตูมาฝั่งคนนั่ง
แล้วก็พยายามจะเข้ามาในรถพร้อมพูดว่าขอเบอร์หน่อยสิ

ด้วยความที่ตกใจ จึงบอกไม่ให้มีแฟนแล้วเออชะนีก็ยังมีสติชะนี
ตะโกนกลับว่าไม่ให้มีแฟนแล้ว
พร้อมกับไล่ให้ชายดังกล่าวออกจากรถ
นี่กลางตลาดนะฮะ นี่ เหตุการณ์ เกิดการตลาด เออหน้า ตลาดพระเงิน
ไปถ่ายกันแล้ว คนดังกล่าวจึงยอมออกจากรถ
ก็ในที่สุดหน้าที่จริงก็คือต้องล็อกรถ
แต่ชายดังกล่าก็วิ่งอ้อมพยายามมาหาตน
ว้ายพีคมากกลางตลาด
ตลาดเปิดคลิปโป้ให้ดูแล้วพูดว่ามาทำแบบนี้กันไหมมาทำแบบนี้กันไหม
ฉันว่า
การใส่อารมณ์ของเธอนี่มันทำให้ข่าวตื่นเต้นมากกว่าปกติ มาทำแบบนี้กันไหม
ทำไมฉันไม่โดนอย่างนี้บ้าง มาทำแบบนี้กันไหม
ตนเองเนี่ยก็ว่าเฮ้ยมันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
จึงอาศัยช่วงที่มาทำแบบนี้กันไหมมาทำแบบนี้กันไหม

ปรากฏไปขอความช่วยเหลือจากพ่อค้าแม่ค้าส้มตำนี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ที่อยู่ใกล้กัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตลาดนะฮะไม่ใช่ที่

นางบอกว่า ชายดังกล่าวเนี่ย ดี
กล่าวกับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนทุกอย่างปกติหมด

ที่คุณบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย

ไปยืนมองด้วยซ้ำไปว่าทำไม
ในที่สุดสิ่งที่นางทำได้คือแจ้งตำรวจ
ถ่ายเหรอนางถ่ายเองพี่ เพราะว่าในขณะที่ไปขอความช่วยเหลือ เขาไม่ได้สะทกสถานหรือเขาไม่ได้คิดจะหนีไปนางก็ยืนดูเป็นอะไรเป็นอะไร เขา อ้าว อยู่ตรงนั้น

ทางตำรวจได้บอกว่าไม่สามารถดำเนินคดีกับชายคนดังกล่าวได้
เพราะชายดังเก่ายังไม่ได้ทำอะไรที่มีความผิด

คือไม่ได้เห็นในระหว่างที่เขาขึ้นรถมาในอะไรอย่างนี้
โทรศัพท์มานั่นแหละมาเปิดดู นะ

เขาก็เลยต้องไปหาพยาน

แล้วก็ในที่สุดเห็นก็ตอนที่น้องเขาลงมาจากรถ

เดี๋ยวนี้เวลาจะขึ้นรถทีขึ้นปุ๊บก็ต้องรีบล็อกเนอะ

พี่จำข่าวของคิมคาเดเชียนได้ไหมคะ?

ตำรวจฝรั่งเศสเขาสามารถรวบตัว

ใช่ป้นในที่พักหรูกลางกรุงปารีสที่ฝรั่งเศส

หลังจากนั้นก็กวาดทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว

นี่นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจฝรั่งเศสก็สามารถตามจับแก๊งโจรที่ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
ทั้งหมดมีถึงสิบหกคนด้วยกัน
คนร้ายแก๊งนี้คือแก๊งอาชญากรที่ปล้นจี้เป็นอาชีพเลย
คือรายงานเขาบอกว่าคนร้าย สอง ใน สิบหก รายนี้มีฐานข้อมูลอาชญากรรมอยู่ก่อนแล้วด้วย
โดยการสืบสวนจะถูกดำเนินต่อจากนี้ไปนะคะ
แล้วของได้คืนไหม น้อง คือเขาไม่ได้บอกเลย สิบหก คนค่ะสำหรับทรัพย์สินก็ถูกปล้นไปตอนนั้น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับเพชรพลอย
มีมูลค่าโดยรวมกว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐก็หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท
นั่นแหละ ของไม่ได้พูดถึงเลยว่าได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้จับตัวคนร้ายแก๊งนี้ได้ สิบห้า
คน สิบหกคน คุณพระ สิบหก คนค่ะ ถูกต้อง เยอะมากมาเป็นทีม

ใช่เดี๋ยวนี้เขาแบบเป็นขวัญใจในแถบเพื่อนบ้านของเรานะ

มาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะว่าไปเลยพูดถึงเรื่องของน้องแพนเค้ก

เขาไปดังอยู่ที่ประเทศกัมพูชาค่ะ

วันนี้ละวันที่ สิบ มกราเนี่ยนะคะสาว
บอกว่ากระแสตอบรับดีมาก
คือไปถึงปุ๊บนี่ทุกคนแห่มารับกันแบบเยอะมาก

ละครของน้องเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นแล้ว

ดังมากเลยอะนานมากแล้วเนาะ
ดังเลยตอนนั้นคือไปจัดงานที่นู่นทีนึง
นี่เรียกว่าแบบแฟนมาร้านอาหารที่นู่นแทบแตกกันเลยทีเดียว

คาสิโนมานี่มานี่ โอ้พอคุณแม่คุณแม่ไปทีนึงยิ่งกว่าแบบมหาเศรษฐีแจกเงินนี้ตลอด ตายแล้วตายแล้ว นี่พูดเหมือนเห็น เออ

เขาเมาส์กันยิ่งกว่าไม่ต้องเห็นค่ะ
ดูหน้ามันสิหน้ามันเชื่อมาก หน้าหล่อนหน้า
Welcome คุณมดดำ welcome welcome เรียกกันอย่างนี้เลย

เก่งอย่างนี้ไหม ผู้ชายชอบ แล้วก็ก็รอดูกันต่อไป คุณ
อีกหนึ่งคน ดูหน้าหน่อย อีกคนนึงนี่เป็นน้อง

บอกว่าจำไม่ได้ไหนอุ้ย
ปรากฏว่าเขาคือเป๊กผลิตโชค

อันกลาง อันนั้นน่ะคืออันที่เราเจอที่มหาลัยอันกลาง ตอนกลางมันน่ารักเนอะ

อ๋อโอเค แต่นี่คือริมสุด แต่เป๊กเป๊กเนี่ย อันนี้คือล่าสุดผลงานล่าสุด

ก็หรือเป็นวัวจากกูทำอย่างไม่เข้าที่

หมวกเสื้อหนึ่งเสื้อสองเสื้อสาม คือเขาเป็นคนที่แต่งตัวจะต้องมีผ้า ดีนะ

ลุคนี้ดูหวานคือก็เลยต้องโชว์แผงหน้าอกนิด
ต้องยกฉายาว่าเป็นดาราหน้าใหม่

คุณเป๊กผลิตโชค
ส่วนน้องเต้ยนะคะ ไปอวยพรวันเกิดอเล็กซ์ ไรเดลคือคู่นี้เลิกกันแล้ว แต่
คืออะไรอะเรื่อง อี อี ซี อะ ที่เขาทำเรื่องช้างว่ะ

อย่าเพิ่งไปนะฮะขอคืนนี้สักนิดหนึ่ง

เป็นผลงานเหล็กดัดเนี่ย ที่เราไปโชว์ที่นิวยอร์กปฏิมากรรม

เขาหมดเนื้อหมดตัวปรากฏว่าเขาไปไหว้พระพรมเอลวัน

แล้วในระหว่างที่เขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้จะชีวิต
พี่เมื่อก่อนไม่มีมูลค่าเลยเพราะเอาเศษเหล็กมาทำ
อยู่ดีระหว่างที่เดินกลับตัวเองก็ไม่คิดว่าคิดไม่ออก

มีเสียงเสียงหนึ่งบอกว่าเหล็กสิ

พ่อแม่ก็ทำเหล็กนามสกุลเขาก็เกี่ยวกับเหล็ก

ก็เลยเอาเหล็กมาเป็นปฏิมากรรม
จนสร้างชื่อเปลี่ยนชีวิตจากวิศวกรสถาปนิกนะ

คืนนี้สี่ทุ่มตรง
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีค่ะ